มาดูตรงนี้ดีกว่านะฮะอันนี้เขาเรียกว่าแหม่ตามสำนวนไทยเลย
ผ้าคิริ้วห่อทอง ผ้าคิริ้วห่อทองนะครับ
เดี๋ยวไปดูร้านทองแห่งหนึ่งที่จังหวัดชนบุรีนี่ฮะ คุณลุงคุณป้าสองท่านนี้เนี่ย
มาซื้อทองนะฮะบอกที่ร้านว่าขอซื้อทองคำเนี่ย
ขอซื้อหนักสิบบาท เงินสดเลยฮะ เอาเงินสดมาเลยอะค่ะ
วันนี้เนี่ยบาทหนึ่งก็สองหมื่นแปดอะ สองแสนแปด คือเหตุการณ์เนี้ย ค่ะ
เขาบอกว่าต้องชื่นชมอยู่สองส่วนนะอ่าส่วนหนึ่งก็คือนี่
คุณลุงคุณป้าเนี่ยมองคนจากภายนอกไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องชื่นชมร้านทองด้วยค่ะที่ปฏิบัติต่อลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครแต่งตัวยังไงมาบริการเท่ากันหมด ค่ะ ถูกต้อง
คือบางคนอาจจะเห็นเข้ามาอย่างนี้ ลุงป้าจะมีตังค์เหรอ
นี่ทางร้านนี่เขาบอกเขาให้เลือกดูทองอะไรอย่างดีเลยนะฮะ
ต้อนรับแบบเป็นลูกค้าคนนึงแบบเหมือนกับคนทั่วไปเลยนี่ฮะคุณลุงคุณป้าสองท่านนี้นะครับ
มาซื้อทองคำน้ำหนักสิบบาททางร้านแจ้งราคาไปเนี่ยสองแสนแปดเนี่ย
มีเศษอะไรด้วยเนี่ยไม่ต่อสักบาทนะบอกพนักงานบอกเดี๋ยวรอแป๊บนึงไปกดตังค์ก่อน
แป๊บนึงเอาเงินสดมาเต็มเลยฮะให้เกินด้วย ให้เกินด้วยนะ
คือแบบไม่ได้นับเลยอะนะฮะทางร้านพนักงานนะฮะก็เลยบอกว่า
ลุงกับป้าขอถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กหน่อยได้ไหม นี่ฮะพอโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ไปเนี่ย ค่ะ
เฟซบุ๊คของคุณหัทยาทองแม้นนะครับโอ้โหคนนี่แบบชื่นชมกันเยอะเลยอืม
นี่ฮะพาขี่ริ้วห่อทองจริงลุงกับป้ามาซื้อทองสิบบาท
ไม่ต่อสักบาท พนักงานบอกว่าขอถ่ายรูปลงเพจหน่อยนะคะ
คุณลุงคุณป้าหันมายิ้มนะแล้วบอกวันนี้ป้าแต่งตัวไม่สวยเลย
กับลุงกำลังจะออกไปทำงาน เราก็ไม่รู้ว่าลุงกับป้าทำงานอะไร
แต่ชื่นชมมากเห็นแล้วมีแรงบันดาลใจมาก
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดสินใครที่รูปลักษณ์ภายนอก
เขาอาจมีดีซ่อนอยู่ข้างในมากมายก็ได้ ติดแฮชแท็ก
ห้างเพชรทองชินเยาวราชสาขาดอนหัวลอกข้างธนาคาร
ธนาคารกสิกรนี่นะฮะ ที่ชลบุรีนะ ครับโอ้โหเราไปคุยกับพนักงานที่ร้านนะครับ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ คือร้านทองห้างเพชรทองชินเยาวราชนะครับ
ที่ชนบุรีนะครับลุงกับป้าสองสามีภรรยาเนี่ยมาซื้อสร้อยทองหนักสิบบาท
ถามราคาเท่าไหร่ที่ร้านบอกสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน อ่า อืม
บอกเดี๋ยวไปกดเงินก่อนหายไปห้านาทีกลับมาพร้อมเงินสดเป็นปึกปึก
จ่ายทันทีไม่ต่อสักคำแถมจ่ายเกินด้วยฮะ ค่ะ
สิบบาท ราคาเท่าไหร่ล่ะครับ สองแสนกว่า สองแสนกว่า
อืม นี่ครับ ให้เงินเกินด้วยใช่ไหม ให้เงินเกินมาหนึ่งหมื่นบาทค่ะหนูก็เลยนับ
ทอนสามรอบก็เลยทอนให้ลูกค้า คนนครสวรรค์ ใช่
แล้วก็พี่ผู้หญิงเป็นต่างชาติค่ะแล้วที่มาแต่งงานกันอยู่ที่ไทย
ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ นี่คุณเขียนมาสอน ไม่ได้เกินร้อยสองร้อยนะ ค่ะ
เกินเป็นหมื่นนะฮะให้เงินเกินเป็นหมื่นนะครับแต่ทางร้านเขานับคืนเรียบร้อยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับทางเจ้าของร้านทองนะฮะชื่อว่าคุณขวัญชีวาเนี่ยบอกว่า
นี่เป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากนะลุงกับป้าที่มาซื้อทองรู้แต่ชื่อเล่น
ว่าชื่อลุงชาวริสกับป้าน้อยนะเข้ามาดูสร้อยทองพนักงานก็ให้การต้อนรับ
เหมือนกับลูกค้าทั่วไปนี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็ขออนุญาตถ่ายรูปอืม
นี่นะฮะ คือคนก็เข้าไปแสดงความเห็นในสองมุมค่ะนะมุมหนึ่งก็คือเนี่ยแหละครับ
เรื่องของอย่าไปตัดสินใจคนที่รูปลักษณ์ภายนอกเห็นไหมฮะอีกมุมหนึ่งก็
เหมือนที่คุณเข็มมาสอนบอกเขาบอกว่าต้องชื่นชมพนักงานด้วยนะ อืม
คือพนักงานเนี่ยโอ้โหให้บริการลูกค้าทุกคนอย่างเท่าเทียมและบริการดีมาก
ค่ะแต่อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าคุณลุงคุณป้าสองท่านเนี้ย
ก็แต่งตัวดูดีนะคะเอาจริง ไม่ใช่ไม่ดีนะแต่งตัวดูดี
ตัวดูดีนะเนี่ยแกก็ไม่ได้แบบมอซอเป็นแบบผ้าขี้ริ้วห่อทองอะไรขนาดนั้น
เพราะแกก็แต่งตัวดูสุภาพสะอาดสะอ้าน ไม่ถึงขั้นนั้นไม่ถึงขั้นผ้าคีริ้ว
ไม่ถึงขั้นนั้นและประเด็นที่สองสำคัญคุณผู้ชมเป็นห่วงออกข่าวดังขนาดนี้
คุณลุงคุณป้าซื้อทองตั้งสิบบาทเนี่ยเก็บให้ดีๆนะคะ เก็บให้ดีๆระวัง
หลายคนก็ทำนายทายอาชีพบอกอาจจะเป็นผู้รับเหมาก็ได้
เหมือนกับลักษณะเสื้อของก่อสร้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แต่งตัวมาเรียบร้อยเลยอะสะอาดสะอ้าน เขาเป็นห่วงขโมยขโจรมันเยอะ
นี่ฮะ โอ้โห ค่ะ คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้นะคะ